ค่ะคุณผู้ชมแล้วมีลำหนึ่งเนี่ยค่อย
ดิ่งลงไปนะคะเคราะห์ดีมากเลยที่สามารถ
กู้มาได้ทันนะคะนี่ตรงนี้ค่ะนี่นะคะเห็น
จังหวัดสมุทรปราการ หอคอยสมุทรปราการอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะนี่นะคะแม่น้ำเจ้าพระยาคือสาเหตุเนี่ย
คาดว่าเรือลำที่มาชนน่าจะหลุดร่องน้ำ
พอหลุดเสร็จปุ๊บคล้ายรถอะค่ะ มัน control ไม่ได้
โทรไม่ได้ควบคุมไม่ได้นะคะก็เลยไปชนเข้ากับเรืออีกลำหนึ่ง
กระทั่งเรืออีกลำหนึ่งเนี่ยชนกับเรือด้านซ้าย
ปรากฏว่าเรือรั่วแล้วไงคะน้ำค่อยเข้าไป
แล้วเรือค่อยดิ่งดิ่งลงไปครึ่งลำแบบนั้นน่ะ
แล้วบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มาห้าสิบเอ็ดตู้ห้าสิบเอ็ดตู้แน่นอนนะคะ
พอเกิดเหตุเนี่ยก็ต้องรีบแล้วค่ะรีบแจ้งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เรือตรวจการตำรวจน้ำนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเห็นไหมคะ
เรือลำที่ถูกชนเนี่ยเรียกว่าเรือ โอ พี เค สาม นี่เมื่อสักครู่
เรือลำนี้แหละตอนแรกค่อยดิ่งลงไป
แต่นี่คุณผู้ชมลำนี้นะคะ โอ พี เค สาม ลำนี้บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มา ห้าสิบเอ็ด ตู้ด้วยกันนะคะ
ค่อยค่อยดิ่งลงไปแล้วหลังจากนั้นค่ะ
เจ้าหน้าที่นำเรือตรวจการสีฟ้าค่ะ
เรือศรีสมมาตรสิบเก้าค่อยไปลากมานะคะ
ลากเรือมาดันเรือออกมาดันเรือโอพีเคสามออกมาค่ะ
เกยตื้นใกล้กับองค์พระสมุทรเจดีแล้วหลังจากนั้นคือทำไงต่อ
ก็ต้องมีการสูบน้ำในเรือออกสูบน้ำในเรือออกแล้วนำทุ่นเนี่ย
มาล้อมไว้ เดี๋ยวจะเห็นนะคะว่ามีทุ่นเนี่ย
ค่อยๆล้อมเรือ โอ พี เค สาม ลำนี้ หนึ่ง ป้องกันคราบ ครับ
น้ำมันเนี่ยมันกระจายไปนะฮะมันค่อยไหลออกมาจากเรือ
ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันกระจายไปแล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรคะ
ลพิษใช่ไหมคะมลพิษทางน้ำและที่สำคัญก็ต้องมีการอุดรู
รอยรั่วต่างๆด้วยส่วนเรือคู่กรณีที่ไปชนเข้ากับเรือ
อันนี้นี่ลำนี้ค่ะสีน้ำเงินแดงลำนี้นะคะ
จอดทอดสมออยู่ที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาห่างออกไป
ไหนอะครับเขาเสียหายตรงไหนหน้าเรือเนี่ย
มีรอยบุบรอยยุบนะคะสอบถามคุณวัญชัย
ออกมาจากท่าเรือสหทัยย่านปู่เจ้าสมิงพราย
จากปู่เจ้าสมิงพรายจะไปส่งที่ท่าเรือแหลมชะบังชนบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุระหว่างที่สวนกัน
จนกระทั่งทำให้เกิดรอยรั่วแล้วเรือค่อยดิ่งลงไป
อันนี้คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแต่สบายใจได้นะคะสบาย
ใจได้แล้วเพราะตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างถูกควบคุมไว้ได้แล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของการกู้เรือค่ะกรมเจ้าท่าได้มีการประสาน
นำเรือเครนขนาดใหญ่เข้ามาขนย้ายตู้สินค้าทั้งหมดออกไปจากเรือ
เพื่อพยุงเรือให้ขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อที่จะกู้เรือต่อไป
หลังจากนี้ก็จะมีการออกคำสั่งให้เจ้าของเรือ
ต้องกู้เรือให้เสร็จภายในสามวันและ
งดใช้เรือออกไปก่อนนะคะ
สำหรับตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกสินค้าอะไรมา
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าการเกษตร
เพราะฉะนั้นแล้วแปลว่าอะไร
แปลว่าจะไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางน้ำนะคะ
ขณะที่การเดินเรืออื่นสามารถเดินเรือได้ตามปกติ
แต่ได้ออกประกาศให้ระมัดระวังมากขึ้น

หลุดร่องน้ำแล้วก็มาชนกันเป็นการคาดการณ์
กรมเจ้าท่าก็ต้องมีการหากันต่อไป

คาดว่าผลสรุปต่างจะออกมาภายในเจ็ดวันค่ะ

เอาอีกแล้ว ใช่ค่ะนะคะอันนี้แต่เหตุการณ์นี้สบายใจได้
ไม่มีใครเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บค่ะ